ประเพณีในงานมงคลสมรสภาคกลางมักจะถือเคล็ดจัดอาหารให้มีความหมายในทางมงคล
เช่น จัดให้มีของหวานสี่อย่างทานกับน้ำกะทิอบควันเทียนที่เรียกว่ากินสี่ถ้วย
ถ้วยที่หนึ่งมีข้าวตอกฉายาว่ามะลิลอยเปรียบดังความรักที่เบ่งบาน
ถ้วยที่สองข้าวเหนียวฉายาว่าอายตื้อเปรียบดังรักที่เหนียวแน่น
ถ้วยที่สามลอดช่องฉายาว่านกปล่อยจะทำการใดก็ลื่นไหลผ่านพ้นไปได้ตลอด
ที่สี่สาคูฉายาว่าไข่กบ
เพื่อให้คู่บ่าวสาวมีลูกมีหลานเต็มบ้าน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน